นี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูว่า
หนุ่มในสต๊อกของสาวเมย์ในอดีตที่ผ่านมา

เท้าความเรื่องหัวใจไม่ต้องถอยไปไกล

นางร้ายสุดเซ็กซี่เมพิชชนาธิ์
ก็ผ่านเรื่องรักสุขเศร้าเคล้าบทโหดมาหลายรูปแบบ
เริ่มจากเปิดตัวว่าคบหาทายาทเจ้าของบริษัท
นำเข้ารถหรูไพรวุฒิศักดิ์
แต่ต้องเผชิญมรสุมรักเลิกอยู่หลายหน
เพราะฝ่ายชายยังไม่หยุดใจไว้ที่เธอ
ต้องตัดสินใจเด็ดขาดประกาศเลิกรา
พร้อมอโหสิกรรมให้ก่อนจะทิ้งท้ายแบบเลิศเชิด
เขารวยเลือกได้เราก็สวยเลือกได้เหมือนกัน
ส่วนรักครั้งต่อมาที่คบหากับทายาทโรงแรมชดา
เอกนพวินไม่ออกตัวหวือหวาเท่ากับรักครั้งก่อน
ไม่แม้แต่จะควงกันออกงานคู่สู้แสงแฟลช
เพราะด้วยหน้าที่การงานและอุปนิสัยของฝ่ายชาย
แต่ครั้งนี้ก็มั่นคงยาวนานถึงสองปี

เพราะฝ่ายชายต้องเดินทางต่างประเทศเพื่อธุรกิจของครอบครัว
ออกตัวสดใสกับรักครั้งใหม่ที่ยอมกลืนน้ำลายตัวเอง
ว่าจะไม่กินย่าอ่อนกับแฟนนุ่มไฮโซปามธนด

ดีกรีหนุ่มนักเรียนนอกทายาทธุรกิจรถพ่วงรถสิบล้อ
คบหาชื่นมื้นมาตลอด หนึ่ง ปีกว่า
แต่แล้วบทสรุปรักก็ถึงทางตัน
ด้วยสาเหตุที่เมย์เองก็ไม่สามารถตอบได้อย่างชัดเจน
แต่ยังคงเหลือความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเรื่อยมาจนถึงวันนี้

สารวัตรรูปหล่อโปรไฟล์ดีอย่างสารวัตรโจ้
พันธุ์ตำรวจตรีทิติสันอุทธนพล
ก็สร้างเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอนางร้ายสุดเซ็กซี่แต่งงาน
ท่ามกลางเพื่อนของสาวเมย์เป็นสักขีพยานรัก
ไม่ทันข้ามวันก็เกิดมหากรรมแฉฝ่ายชายมีครอบครัวแล้ว
ทั้งคู่ทนประคับประคองกันมาสักระยะ
ในที่สุดก็ถึงวันแตกหักจบกันไม่สวย
สาดน้ำลายใส่กันสนั่นโซเชียล
แม้ฝ่ายชายจะพยายามง้องอน
แต่สวยเลือกได้อย่างเมย์ก็ไม่หันหลังกลับ
ก่อนที่จะมาเสียทีให้ปาปารัสซี่ที่จับภาพช็อตเด็ด
เมกับหนุ่มปริศนาที่แนบชิดสนิทสนมกันกลางห้างดัง
ซึ่งหนุ่มคนที่ว่าก็คือทัศน์พจนประพันธ์
นักธุรกิจใหญ่แวดวงอสังหาริมทรัพย์
โดยเมย์เองก็ยอมรับว่าสนิทกับไฮโซทัศน์จริง
แต่ยังกักสถานะไว้แค่เพื่อน
ก่อนจะมาแพ้ใจให้กับนักฟุตบอลร่างเล็กทีมชาติไทย
เจชนาทิพย์ที่ดิกรีไม่น้อยหน้า
เป็นนักฟุตบอลที่ค่าตัวแพงที่สุด
และฮอตที่สุดของทีมชาติไทย

ส่วนจะงอกงามยืนยาวขนาดไหน
ต้องอยู่ที่ใจของคนทั้งคู่แล้วล่ะค่ะ